มาแล้วค่ะความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นะคะ
ตลอดเจ็ดสิบวันที่ผ่านมาค่ะตำรวจเองนักข่าวเองที่ลงพื้นที่นะคะ
พยายามตามหาเบาะแสต่างต่างค่ะเมื่อวานนี้ไปเจอเบาะแส
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้สรุปนะคะว่ามีความเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่หรือเปล่า
แต่มันเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้ค่ะกลุ่มเด็กซึ่งเล่นอยู่บ้านฝั่งตรงกันข้ามกับน้องชมพู่
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเขาให้การกับตำรวจบอกว่าเจอผู้ชายใส่เสื้อสีส้ม
อุ้มเด็กไปใส่หมวกด้วยและมีลักษณะท่าทางรีบก็คือวิ่งหนีไปทางจุดใดจุดหนึ่ง
จากจุดนี้แหละค่ะที่เด็กบอกว่าผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีส้ม
เมื่อวานี้มันไปตรงกับหลักฐานที่พบล่าสุดนะคะเพราะว่ามีชาวบ้านค่ะ
ไปหาหน่อไม้ในป่าไม่ห่างจากบ้านน้องชมพู่เท่าไหร่นัก
แล้วไปเจอเสื้อสีส้มค่ะมันถูกซุกไว้ถูกซ่อนไว้ที่ใต้ขอนไม้ค่ะ
นี่แหละค่ะตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ก็ต้องลงพื้นที่ไปดูเสื้อตัวนี้เลยนะคะ
ขณะที่พ่อแม่ของน้องชมพู่ค่ะทราบข่าวนี้แล้วบอกว่า
เอ๊ะหรือว่ามันจะเชื่อมโยงเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้
พูดถึงเรื่องสีส้มเสื้อสีส้มเนี่ยนะคะ
และชาวเน็ตเองก็ไปขุดคุยเฟซบุ๊กของแม่น้องชมพู่
แล้วไปเจอว่าแม่น้องชมพู่และพ่อของน้องชมพู่
เคยใส่เสื้อสีส้มลักษณะเดียวกันเลย
เมื่อวานนี้เกิดขึ้นเป็นดราม่าในโลกออนไลน์เลยนะคะ
เอาแต่ไปดูจุดที่พบเสื้อกันก่อนนะคะจุดนี้คือหลังสวนยางพารา
คนที่ไปเจอชื่อว่านางพรศรีเงินนามนะคะไปเจอเสื้อตัวเนี้ยซุกไว้ใต้ขอนไม้

นางพรศรีบอกว่าช่วงบ่ายวานนี้นะคะไปกับเพื่อนห้าคนค่ะ
ชวนกันไปหาหน่อไม้เตรียมเอามาทำอาหารต้อนรับคณะของนายศิระเจนจาคะ
ประธานกรรมธิการการกฎหมายและการยุติธรรมและมนุษย์สิทธิมนุษยชน
คนที่ไปเจอบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ที่สวนยางของนางทัศนี
แล้วก็เดินไปตามลำห้วยบุง
ระหว่างนั้นค่ะกำลังก้มหาหน่อไม้อยู่
คุณผู้ชมจะเห็นพื้นที่นะที่ถ่ายภาพมา
จากขอนไม้แล้วข้างกันมันก็จะมีกอไผ่เป็นระยะระยะ
เขากำลังก้มหากอไผ่อยู่เอ้าใต้ขอนไม้ค่ะ
ไปเจอเสื้อสีส้มซุกซ่อนอยู่
แปลกใจเรียกเพื่อนที่ไปด้วยกันอีกสี่คนมาช่วยกันดู
มาช่วยกันดูอีกทีสิทุกคนก็คิดคล้ายกันว่า
น่าจะมีคนเอามาซ่อนไว้
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่านะคะ
แต่ว่าทั้งสี่ห้าคนนึกย้อนกลับไป
เอ๊ะ เด็กไงเด็กแก๊งจำปาไง
เคยพูดถึงผู้ชายสวมเสื้อสีส้มท่าทางลุกลี้ลุกลน
วันที่ชมพู่หายตัวไปเอ๊ะหรือมันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
ดูสภาพเสื้อกันหน่อยที่เขาไปเจอเสื้อเป็นลักษณะแบบไหน
เสื้อสีส้มนะคะคือกลางตัวเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะ
แต่ที่แขนทั้งสองข้างมันจะเป็นสีขาว
ตัวที่ไปเจอสภาพเก่าแล้วและมีปลวกขึ้น
คือมันเป็นเสื้อที่เขาแถมมาจากการซื้อรถไถแหละ
ที่คอมีรอยเปื้อนดินคล้ายรอยทางเดินของปลวกก็
ซึ่งลักษณะน่าจะอยู่มานานแล้วตรงจุดนี้มานานแล้วจนถึงขั้นปลวกขึ้นนะคะ
ทั้งสองข้างมีรอยขาดคล้ายถูกตัดแล้วก็เลอะหน่อยเป็นสีดำ
ด้านล่างซ้ายมีรอยดินส่วนด้านหลังค่ะ
สกรีนชื่อร้านจำหน่ายรถไถตรงไหล่มีรอยขาดอีกสองข้าง
ท่อนล่างของเสื้อมีรอยเปื้อนดินนี่คือลักษณะของเสื้อที่เขาเอาออกมาแล้ว
กางดูแล้วแล้วก็เช็คดูสภาพเป็นแบบนี้
แต่จุดที่พบสิคะจุดที่พบเนี่ยก็คือห้วยบุงลำห้วยบุง
มันน่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะไม่ใกล้ไม่ไกล
จากบ้านลุงพลเองบ้านน้องชมพู่เองและจุดที่พบศพเอง
ไปดูแบบนี้แจกแจงทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดูภาพง่ายแบบนี้นะคะ
จุดที่พบเสื้ออยู่ห่างจากบ้านลุงพลหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

ใกล้ไหม ห่างจากฟาร์มหนูของพ่อและแม่น้องชมพู่สองร้อยสามสิบเมตรอันนี้ก็ใกล้อีก
ห่างจากบ้านพ่อแม่น้องชมพู่ห่างออกไปอีกนิดนึงค่ะ
แต่ก็ยังถือว่ายังใกล้อยู่นะห้าร้อยเจ็ดสิบเมตร
และห่างจากจุดที่พบศพก็คือบนภูเหล็กไฟ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
มันก็น่าสงสัยว่าเจ็ดสิบกว่าวันทำไมเพิ่งจะมาเจอ

ค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำรวจใช้คำว่าปูพรมค้นหาแต่ไม่เจอเสื้อตัวนี้
หลังตำรวจได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ต้องเข้ามาตรวจสอบ
เอาเสื้อสีส้มตัวนี้ไปที่โรงพัก
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเบื้องต้นพบแบบนี้ค่ะ
เสื้อสีส้มตัวนี้มันมีเส้นขนที่ยังระบุ
โดยจะนำไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ

บอกว่าเสื้อสีส้มน่าจะมีคนเอาไปซุกเอาไปซ่อน

และลักษณะการซ่อนจะเป็นแบบรีบเพราะไม่ได้ยัดเข้าไปลึกมาก
และดูจากสภาพดินหรือว่าจอมปลวกที่ติดเสื้อ
น่าจะถูกทิ้งไว้ที่จุดนี้มากกว่าสิบห้าวันนะคะ
คำว่าถูกทิ้งไว้เนี่ยทำให้ตำรวจบอกว่า
ตัดประเด็นเรื่องเสื้อถูกกระแสน้ำซัดมาติดซอกไม้ไปเลย
ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าตรงนี้มันเป็นลำน้ำไง
ลำน้ำบุงเวลาฝนมันตกลงมาน้ำมันจะลงมาจากภูเหล็กไฟ
แล้วน้ำมันอาจจะขึ้นและอาจจะซัดเสื้อมาจากไหน
คือชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ที่แบบกระแสน้ำไหลแรงท่วมเลย
ตั้งแต่สมัยนู่นพายุโพดุลสิงหาปีที่แล้วเนี่ย
ไม่น่าจะใช่ช่วงนี้น้ำอาจจะขึ้นได้
แต่ไม่น่าจะขึ้นจนถึงขั้นซัดเสื้อมาได้น่าจะเป็นการซุกซ่อนนะคะ
นอกจากนี้ค่ะห่างออกไปค่ะสี่เมตรใกล้กันนิดเดียวเองนะ
ไปเจอผ้าสีขาวพาดอยู่กับกิ่งไม้
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเป็นปลอกหมอนนะคะ
ซึ่งปลอกหมอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะถูกน้ำพัดมา
คาดว่าปลอกหมอนนี้ไม่มีความเชื่อมโยงกับเสื้อสีส้ม
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจก็เก็บมาตรวจอย่างละเอียด
เพื่อความชัดเจนต่อไปแต่เสื้อสีส้มนี่แหละ
เป็นกระแสดังมากเลยในโลกโซเชียลมีเดียเมื่อวานเนาะ อืม อะ
ไปไหนต่อคะ นั่นแหละฮะเรื่องของพ่อแม่นะครับ
ทีนี้พ่อแม่ของน้องชมพู่ว่าไงพ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ก็รู้แล้วนะว่ามีคนไปเจอเสื้อสีส้ม
แต่ทีนี้เราก็ไปถามแม่ของน้องชมพู่เหมือนกันว่า
แม่แม่คิดว่าไง พ่อพ่อคิดว่าไง ครับ
นอกจากจะถามพ่อแม่น้องชมพู่แล้วไปถามลุงพลกับป้าแตน
เพราะเสื้อที่ไปพบเนี่ยพบหลังบ้านลุงพลป้าแตน
ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้บ้านลุงพลมากที่สุดเนี่ยนะคะ

เราก็ไปถามว่าแม่ที่บ้านเนี่ยแม่มีเสื้อลักษณะแบบนี้ไหมสีส้ม
เสื้อสีส้มแบบนี้แม่บอกว่ามีนะคะ
แม่ เคยถ่าย รูปตอนที่พ่อใส่ลงเฟซด้วย แม่บอกว่า มี
ใช่แม่เคยถ่ายรูปตัวนี้ตอนที่ไปดำนา
แล้วพ่อของน้องชมพู่เป็นคนใส่เสื้อตัวนี้ลงเฟซบุ๊ก
คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวเสื้อตัวนี้ยังอยู่ไหมที่บ้าน
แม่บอกยังอยู่เดี๋ยวพาไปดูพานักข่าวของเราไปดูด้วยนะคะ

น่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจเลยค่ะ ถ้าเราจะทิ้งผ้าหรือทิ้งอะไรสักอย่างมันไม่น่าจะต้องซุกไว้แบบนี้ ดูเผิน
เผินเหมือนเสื้อที่แบบว่าแถมมากับรถไถที่แม่ก็มี แล้วเสื้อคูโบต้าของแม่นี่มันมันอยู่ไหม อยู่อยู่เขาจะแถมมาแค่รถรถตัวรถคันนึงจะแถมมาตัวนึง เวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อืม เสื้อแบบนี้แม่มีเยอะไหมคะที่บ้าน ตัวเดียวค่ะ มันก็น่า
สงสัยนะ ทันทีที่ทราบข่าวรีบมาดูเลย คุ้นไหมครับว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของใครอะไรยังไงเราเราเคยมีใส่ อืม มัน คุ้นๆอยู่นะ มันเป็นเสื้อคูโบต้า แต่ต้องต้องรอดูก่อนว่า อืม อืม
สัญลักษณ์มันตัวหนังสือมันมี ทีนี้เพื่อความบริสุทธิ์ใจของทั้งพ่อและแม่ของน้องชมพู่
นักข่าวของเราบอกไหนเสื้อขอดูหน่อยซินี่ไงเห็นไหมแปลว่า
คนละตัวกันกับที่ไปเจอถูกไหมคะ ทีนี้ลักษณะมันก็คล้ายกันคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ครับ
แขนสีขาวตัวเสือสีส้มนะก็คล้ายกันแม่ของน้องชมพู่บอกว่าตัวเนี้ยที่มีเนี่ยมันคือไซส์ แอล
แล้วใส่เกี่ยวข้าวเห็นไหมคะโอ้ตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วแล้วใส่จริงใส่ครั้งนั้นใส่ครั้งเดียวแล้วไม่ใส่อีกเลย
เพราะตัวนี้พ่อบอกว่ามันรั้งรักแร้มันรั้งแขน เออก็เลยให้แม่น้องชมพู่ใส่ ทำงานไม่ถนัด
ตัวเองก็ไม่ได้ใส่แล้วเนี่ยนะคะเขาว่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาถามฝั่งลุงพลหน่อย
ฝั่งลุงพล ลุงพลบอกว่ามันก็น่าสงสัยนะ มันก็น่าสงสัยนะคะ ลุงพลเราก็ถามว่าลุงพลเนี่ยเนี่ยซูมให้ดูเลย
เสื้อที่เขาชาวบ้านเนี่ยไปเจอเนี่ยลุงพลมีไหมเคยเห็นไหมลุงพลบอกว่าไม่เคยเห็น
ก็จะเป็นคนที่ไปซื้อรถไถแล้วได้แถมมา แต่คุณผู้ชมเอาเข้าจริงว่าใช่ค่ะ
รถไถหรือไม่มีรถไถแล้วจะมีหรือไม่มีเสื้อตัวนี้ถูกไหม อย่างบ้านดิฉันเนี่ยซื้อปุ๋ย ก็มีของแถมมาแต่เอาเสื้อไปให้คนอื่นใส่ครับอืม
ก็มีก็เป็นไปได้คราวนี้เป็นงาน
เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไปขยายผลต่อ
โดยเฉพาะขนสามเส้นที่ไปเจอบนเสื้อตัวที่ชาวบ้านเขาไปเจอ
ลุงพลพูดต่อบอกว่าส่วนใหญ่ลุงพลมักจะใส่เสื้อไปทำงาน
ลักษณะสีเสื้อก็จะเป็นสีเหลืองสีฟ้าสีดำ
แถมมากับวัสดุทางการเกษตรพวกปุ๋ยพวกยาค่าย่า
ลุงพลแกตั้งข้อสังเกตน่าสนใจแกบอกว่า
เสื้อสีส้มตัวที่ชาวบ้านไปเจอเนี่ยบังเอิญหรือเปล่า
มันไหลมากับน้ำที่ห้วยบุงหรือเปล่า
หรือมีคนจงใจนำมาวางไว้กันแน่
เพราะเท่าที่จำได้น้ำในห้วยบุงคุณผู้ชมน่าสนใจนะคะ
น้ำในห้วยบุงคุณผู้ชมลุงพลบอกว่ามันขึ้นครั้งล่าสุดเนี่ย
พายุโพดุลเข้าเมื่อปลายเดือนสิงหาปีที่แล้ว
มันไหลเชี่ยวกรากมันอาจจะพัดมาเอาเสื้อมาอยู่ตรงนี้เป็นไปได้
แต่เท่าที่สังเกตตั้งแต่เกิดคดีน้องชมพู่หายไป
วันนับวันนี้ ระดับน้ำมันไม่ได้เยอะ ครับ
จนกระทั่งมันไหลเชี่ยวกรากจะพัดเสื้อตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ได้
ส่วนป้าแตนป้าแตนว่าไงป้าแตนภรรยาของลุงพลก็บอกแปลกใจเหมือนกัน
ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีคนจงใจเอามาวางไว้หรือเปล่า แล้วก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะพบเสื้อเนี่ยป้าแตนบอกว่ามีหมามันเห่าหน้าบ้านป้าแตนนะคะ
อยากให้ตำรวจช่วยหน่อยได้ไหมถ้าเกิดเป็นไปได้
ติดกล้องวงจรปิดเพราะก็กลัวว่าจะมีคนจงใจนำหลักฐาน
อะไรที่มันเกี่ยวเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่
มาไว้ในระแวกบ้านของป้าแตนหรือเปล่า
ฟังเสียงป้ากันหน่อยค่ะ
ตรงนั้นไงมันก็ห่างจากหลังบ้านป้าไม่เยอะ
แค่สวนยางขั้นแค่นั้นเองถ้าขอได้ก็อยากขอเหมือนกันนะ
ขออะไรครับอยากขอกล้องติดเหมือนกันเพราะว่า
มันเริ่มรู้สึกว่าแปลกแล้วอะไรอย่างนี้หลายครั้งนะ
กระท่อมก็ข้างหน้าตั้งแต่ช่วงเมื่อกี้
กระท่อมข้างหน้าใช่ไหมข้างหลังนี่เจอเสื้ออีกแล้ววันนี้
มัน อืมใช่ ใช่ ทางป้าเอง ก็เหมือนว่าวันๆอยู่เหมือนกัน
ยังเหลือข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังมันเจอแล้วอะไรอย่างนี้
ข้างซ้ายข้างขวานี่ก็ยังยังมีความว่าจะโผล่อะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไปขยายผลต่อนะคะ
ว่าไอ้เสื้อตัวที่ชาวบ้านเจอตัวนี้มันไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่านะคะครับ
น้ำพัดมาหรือใครเอามาวางไว้ นั่นสิฮะ
ก็ตรวจสอบกันต่อไปอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการไขปมคดีนี้ก็ได้